ถูกรางวัลสละกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วสองงวดติดกัน
เธอเนี่ยมีเงินอยู่ในกระเป๋าประมาณเป็นแสนนะคะ
แต่ทีนี้หลังจากที่เธอออกไปรับประทานอาหารกับเพื่อน

ไม่กลับบ้านอีกเลยแม่บอกว่าเป็นห่วง
เป็นห่วงนี่แหละว่าจะถูกโจรกรรมหรือเปล่า
จะถูกใครทำร้ายหรือเปล่านะคะเพราะว่าเธอมีเงินติดตัวจำนวนมากเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะเพจสถานีตำรวจภูทรชัยวาน
ได้โพสต์ประกาศตามหานางสาวปิยดาสุคันหรือนุ้ย
คุณผู้ชมดูภาพนี้ด้วยนะคะเผื่อใครเห็นจะได้แจ้งเข้าไปนะคะ
คุณนุ้ยอายุสามสิบสี่ปีค่ะหายตัวออกจากบ้านที่ตำบล
หนองบัวแดงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่อาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
จนถึงตอนนี้คนที่บ้านบอกติดต่อไม่ได้ค่ะ
ส่วนเฟซบุ๊คของคุณนุ้ยเองโพสต์ครั้งล่าสุดวันที่เก้ากรกฎาคม
พิกัดอยู่ที่ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
อนงจันทิมีค่ะเป็นคุณแม่นะคะบอกว่า
คุณนุ้ยทำงานอยู่ที่ร้านขายโทรศัพท์ในห้าง
ก่อนจะหายตัวไปบอกกับแม่ว่าจะไปกินส้มตำกับเพื่อนที่ร้านค้ากลางหมู่บ้าน
ค่ะแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยรถจักรยานยนต์คันใหม่ป้ายแดงที่ผ่อนได้สามเดือนเนี่ย
ก็เอาไปด้วยอะค่ะถามเพื่อนเพื่อนที่ไปกินส้มตำ
เพื่อนบอกว่าแม่ก็กินเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะ
ไม่มีใครเห็นอะไรผิดสังเกตทั้งนั้นค่ะตัวแม่เองบอกเป็นห่วงค่ะ
อย่างแรกเลยอุบัติเหตุหรือเปล่าไปรถล้มแถวไหนหรือเปล่า
สองถูกจารกรรมหรือเปล่าทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาเงินไปหรือเปล่า
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งตำรวจไว้แล้วนะคะส่วนที่มีคนบอกว่าคุณนุ้ยเนี่ย
หายไปเพราะว่าหนีหนี้มีเจ้าหนี้มาทวงเงิน
แม่บอกว่าไม่น่าใช่ก็ถูกรางวัลตั้งสองงวด
มีเงินเป็นแสนน่าจะใช้หนี้ได้หมดนะคะ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนางอนงแม่ของคุณนุ้ยค่ะ
อยู่ที่บ้านพร้อมกับหลานชายหลานสาวสามคน เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้ผ่านมาหกวันแล้วไม่มีข่าวคราวอะไรเลย
ตัวเองเชื่อว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ล่าสุดค่ะก็เพิ่งเรื่องของความเชื่อนะคะ
ไปบนปู่คำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
บนว่าถ้าลูกสาวมีชีวิตอยู่ขอให้เดินทางกลับมาบ้าน
หรือขอให้ตนได้ทราบข้อมูลข่าวสารหน่อยว่าลูกไปไหน
หากลูกของตนกลับคืนมาจะแก้บนค่ะด้วยเหล้าหนึ่งหายกับไก่อีกหนึ่งตัว
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพชัยวานนะคะให้ข้อมูลว่าจากการสืบสวนสอบสวนหาข้อมูล
เชื่อว่าคุณนุ้ยยังน่าจะมีชีวิตอยู่แต่เป็นเรื่องจริงที่เพื่อนบอกว่าหนีหนี้
ตำรวจบอกว่าอาจจะหลบหนีเจ้าหนี้รายหนึ่งที่มีการทวงถามกันตลอด
โดยเฉพาะคุณนุ้ยเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะชอบกินชอบเที่ยว
ส่วนที่มีข่าวว่าไปเจอคุณนุ้ยอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจริงหรือเปล่านะคะ
ซึ่งก็ฝากใครที่พบเห็นใครที่มีเบาะแส
แจ้งข่าวมาหน่อยค่ะที่เพจของสถานีตำรวจภูทรชัยวาน

ช่วยกันตามหาหน่อยค่ะคุณแม่เขาเป็นห่วงนะคะ
สถานีตำรวจนะคะโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ